ประจำทุกปีนะคุณผู้ชมงานบุญในงานวันออกพรรษา
ญญาว่าจะรักมัน สัญญา แบบนี้เลย
ปกติเนี่ยจะมากันยิ่งใหญ่เลยนะคะเพราะว่าเราจะได้เห็นนางเอกแถวหน้าของวงการนี้นะคะ
โอ้โหออกมาร่ายรำโชว์ลีลากันเยอะเลยนะคะ
ในงานพิธีบวงสวงองค์พญานาคนั่นเอง
ปีนี้รู้กันเนาะติดสถานการณ์โควิดค่ะ

แต่คุณผู้ชมจ๋าบันเทิงไทยรัฐสักอย่าง
ก็เลยพาคุณผู้ชมไปร่วมย้อนดูความงดงามค่ะ
ของนางเอกในบ้านเราที่ได้เป็นส่วนหนึ่ง

แต่ละคนจะรำอ่อนช้อยงดงามขนาดไหน
อะเริ่มกันที่คนแรกค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ยกให้กับนางเอกละครเรื่องนาคี
แต้วนัทพรนั่นเอง
หลายคนยังจดจำได้คำนี้อธิษฐานเอาเด้อนะคะ

เป็นนางเอกแถวหน้าคนแรกของวงการที่ตัดริบบิ้น
ร่วมเป็นนางรำในงานสำคัญของจังหวัดแบบนี้ก็ว่าได้ค่ะคุณผู้ชม

เปิดงานเทศกาลออกพรรษาบ้างไฟพญานาคโลก
ที่หนองคายเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะฮะ

แล้วก็โด่งดังเป็นพลุแตกเลยนะคะ

แฟนก็ให้การตอบรับอย่างท่วมท้น
มาร่วมชมพิธีรำบวงสวงกันอย่างคับข้างค่ะ
และแน่นอนว่าทุกคนรอชมบ้างไฟพญานาคริมโขงไปด้วยนั่นเองค่ะ
เห็นแฟมภาพแล้วขนลุกเลยนะ
ใช่เป็นบรรยากาศที่แบบว่าคึกคักมากเลย
ใช่นะคะคุณผู้ชมนางเอกนาคีอีกท่านนะคะ

น้องยายาอุรัสยานั่นเองค่ะ
ถึงเครื่องหน้าจะมาเป็นฝรั่งเลยนะคะ
แต่พอแต่งองค์ทรงเครื่องเป็นสาวไทยอีสานเนี่ยค่ะ
งามจับจิตจับใจด้วยผ้าไทยพื้นบ้านแล้วก็เครื่องประดับเงินนั่นเองค่ะ
สวมบทนางรำนะคะทำเอาแฟนตะลึงตามกันเลยค่ะคุณผู้ชม
แฟนคลับก็ชอบแซวนะคะว่าสมกับการเป็นว่าที่สะพ้ายอีสานจริงค่ะ
ภาพที่คุณผู้ชมเห็นนะคะเป็นงานบวงสวงพญาศรีสัตนคราชนะคะ
แล้วก็เป็นงานเทศกาลรำบูชาพระธาตุประจำวันเกิดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่จังหวัดนครพนมค่ะ
และไม่ใช่แค่งานเดียวนะคะคุณผู้ชม ย้อนไปอีกเมื่อวันออกพรรษาปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ค่ะ
น้องยาย่านะคะยังไปร่วมรำนาคาสัตนาคเสนนะคะบูชาองค์พญานาคนะคะ
ร่วมเป็นนางรำชาวโพนพิสัยจังหวัดน้องคายอีกนับพันคนด้วยนะคะ
เป็นภาพที่ประทับใจมาก งานใหญ่มากๆเลยนะแล้วน้องก็ทำได้ดีมากๆด้วยค่ะ
ถือว่าสุดยอดเลยนะเพราะว่าอะไรถึงหน้าลูกครึ่งจ้ะแต่รำสวยรำได้เรมลำเป็นนะคะ
อีกคนนึงละกันเป็นลูกครึ่งเหมือนกันนะคะคนนี้
เบลล่ารานียังไงล่ะคุณผู้ชมลูกครึ่งอังกฤษแล้วก็นครพนมค่ะ
คนนี้ก็เป็นลูกหลานชาวอีสานนะจ๊ะแล้วก็ได้ร่วมขึ้นเวทีโชว์ไร่รำบวงสวง
ในงานประเพณีออกพรรษาไหลเรือไฟบั้งไฟพญานาคโลกปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ด้วยค่ะ
เขาจัดขึ้นที่บริเวณลานนาคาเบิกฟ้าค่ะอำเภออำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคายนั่นแหละค่ะ
ภาพที่คุณผู้ชมเห็นนะคืองานวันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นั่นเองนะคะ
ล่าเนี่ยบอกว่านี่เป็นการรำบวงสวงพญานาคเป็นครั้งแรกในชีวิตเลยเธอเนี่ยรู้สึกนะเป็นเกียรติอย่างมากเลยค่ะ
แล้วก็ในฐานะลูกหลานคนอีสานคนหนึ่งมีความเชื่อเหมือนกัน มีความศรัทธาเหมือนกันในองค์พญานาคเช่นเดียวกันคุณผู้ชม
ใช่ค่ะจากเบลล่าสาวลูกครึ่งนะคุณผู้ชมคนนี้ลูกครึ่งขนาดแท้เลยค่ะครึ่งขอนแก่นนครพน
น้องโบเมลดานั่นเองค่ะเป็นนางเอกสายเลือดอีสานขนานแท้คุณผู้ชม
น้องก็เลยได้โชว์ลีลาการฟ้อนรำบวงสวงพญานาคในช่วงงานบุญออกพรรษาเช่นเดียวกันนะคะ
น้องโบไปร่วมรำบูชาพญาพิสัยสัตนคราชค่ะร่วมกับนางรำอีกกว่า หนึ่งพัน คนเลยนะคะ
ที่บริเวณวัดไทยอำเภอพลพิสัยจังหวัดหนองคายนี่แหละค่ะงานนี้จัดขึ้นเมื่อสามตุลาคมปีที่แล้วนี่เองนะคะ
คุณผู้ชมว่าน้องโบนี้นะคะรำได้อย่างอ่อนช้อยสวยงาม
ไม่แพ้พี่นักแสดงคนอื่นเลยนะคะ
สวยสดงดงามไม่แพ้กันอย่างที่เราบอกนะคุณผู้ชม

เป็นนางรำบวงสวงพญานาคในเทศกาลออกพรรษาแบบนี้
ที่เราเอามาฝากให้คุณผู้ชมได้ดูกันก็ต้องชื่นชมทุกคนเลยนะฮะ
แต่นางเอกบ้านเราความสามารถเข้ารอบตัวกันจริง
คือถ้าไม่จำภาพนักแสดงเจ้าบทบาทนะ
คิดว่าเป็นนางรำตัวจริงเสียงจริงนะคุณผู้ชม

อ่อนช้อยแล้วก็รำต่อหน้าคนเป็นพันคนแบบนี้นะคะสุดยอดจริงค่ะ

ก็เท่าที่ทราบนะคะบางพื้นที่ก็เริ่มจัดงานแล้ว
ก็ภายในมาตรการที่ป้องกันโควิดนี่แหละค่ะ

การรำการฟ้อนความคึกคักที่เกิดขึ้นนะคะ

นี่แหละค่ะก็ถือว่าเป็นวัฒนธรรมที่อยู่มานาช้าช้านานเนาะ
ของชาวไทยแถวอีสานนั่นเองนะคะ
ชาวบ้านเขาเชื่อว่าเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติเนาะ